ที่ทราบโควิดมาแรงจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ

งานรุ่งแบบนี้ต้องถามถึงเรื่องหัวใจว่า
มีแฟนหรือยัง นางตอบว่าโสด นี่รีบสมัครเลยนะคะ ไม่รู้ว่านางจะรับเราหรือเปล่านะ ไปฟังค่ะ เอ้ยมีหรือยังอะ อุ๊ยตาย แล้ว ขอฟังหน่อยค่ะค่ะ
มีโอกาสมาเนอะเราก็ต้องรับไว้แหละ
สำหรับปีนี้เนี่ยมันจะมีบังเอิญรักสอง

ตอนนี้รอออนแอร์อยู่อีกที่ถ่ายไปแล้วนะ
อีก สามสี่ เรื่องจากหลายๆค่าย
แล้วก็มีรอถ่ายเปิดกล้องมกรามีนานี้อีกสองเรื่องครับผม

ยังว่างอีกเยอะครับผมใครมีอะไรก็เรียกใช้ผมได้
นะคะยังว่างหมายถึงงานอะนะ
งานยังว่างอีกเยอะมีอะไรเรียกใช้ได้
หัวใจเขาคงปิดหนีพวกเราไปแล้วมั้ง